ช่วงนี้นักลงทุนอาจจะตุ้มต่อมหน่อยว่า
เอ๊ะแล้วฉันต้องทำยังไงต่อไปดี

นักวางแผนการลงทุนและคุณสินทนันบุญยอด

ในช่วงของครอบครัวบัวหลวงสวัสดีค่ะ
คือ มาแล้ว จะเริ่มแล้วใช่ไหม

เดี๋ยวผมรับใช่ไหม

อาจจะพูดถึงกองทุนที่ไปลงทุนต่างประเทศหน่อย อืม

สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณมิ้นก็ผู้ชมทางบ้านนะครับ
เช่นเคยนะครับ กลับมาติดตามข่าวสารด้านเศรษฐกิจและการลงทุนนะคร
ก็เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยครับเป็นไงบ้างครับผม
ตลาดหุ้นไทยนี่เมื่อวานนี้แดงนะ นะครับ ฮะ
ตั้งแต่ตรุษจีนนี่แดงตลอดเลยนะครับ

ไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ

หมื่นสามพัน ล้านเยอะทีเดียวนะเพราะว่าวันก่อนหน้านี้อยู่ประมาณ สี่หมื่น ครับ
ก็เพิ่มขึ้นสูงค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับ
ครับ ขายสุทธิมา หนึ่งพันสองร้อย ล้าน
โอ้โห จากที่ซื้อมาหลายสัปดาห์ นะ ครับ ตั้งแต่ต้น ปีนะนะครับ
แล้วก็นักลงทุนสถาบันเมื่อวานก็ขายไปสุทธิ สองพัน กว่าล้าน อ่าและคนที่ซื้อถ้าผมเดาก็ยังเป็นในประเทศใช่ไหมฮะ ครับนักลงทุนรายย่อยของ เรานะ
มาถึงต้นปีนี้ก็เมื่อวานนี้ก็ปรับลดลงละ
ปรับลดลงแล้วนะครับแล้วก็น้ำมันเนี่ยก็ปรับตัวลดลงนิดหน่อยครับ

ก็ทำให้กดดันในกลุ่มนี้ลงไปนะครับ

ครับ โอ้ อ่า ก็โดนเหมือนกันนะ ก็โดนเทขายลงมาเหมือนกัน

เพราะว่าเป็นการประกาศผลประกอบการ
ต้องบอกว่าตกต่ำในรอบหลายปีนะครับ
อ่าเพราะว่าตอนนี้นี่งบปีที่แล้วเนี่ย
จะค่อยๆเปิดเผยมาเรื่อยๆ ในแต่ละตัว นะครับ ครับครับ
ต้องบอกว่าคือยังมีกำไรอยู่นะฮะแต่กำไรลดลงไปใน
จากปีก่อนเนี่ยเขาอยู่ที่ประมาณกำไรทั้งปีนะ
ปีที่แล้วเนี่ยเหลือประมาณ สองพัน ล้าน โอ้โห
ต้องบอกว่ามันเป็นด้วยเรื่องของการแข่งขันในอุตสาหกรรมสื่อสาร

เราจะเห็นว่ามีตั้งแต่เรื่องประมูลใช่ไหมฮะ
แพง ที่สุด นะครับแพงที่สุดอันดับต้นๆของโลกเลยนะ
ซึ่งไม่ได้ใบอนุญาตอะไรเลยนะฮะ

มันก็จะมีปันผลกับส่วนต่างของราคาใช่ไหม
ที่ได้เป็นผลตอบแทนถูกไหมครับ ครับ
แต่ปันผลเนี่ยถ้าบริษัทถ้าเกิดคุณไปย้อนดูในอดีตนะ
ปันผลผมเข้าใจว่าน่าจะเกือบทุกปีเลยนะครับ
จ่ายต่อเนื่องมาตลอดแต่เพราะว่าด้วยเรื่องของอุตสาหกรรม
เนี่ย นะเราก็อย่างที่ผมได้เล่าไปก็เห็นว่า อ่า
พอกระทบกับกำไรมากๆก็งดจ่ายปันผลไป

มันต้องดูด้วยว่าธุรกิจของเขา เป็นยังไงนะ อ่า

บริษัทที่เหลือก็ไม่ใช่ผลประกอบการจะดีนะครับ

แต่ว่าอันนั้นก็คือเขายังมีสัญญาณมีอะไรให้ทำมาหากินอยู่
แต่ว่าสิ่งที่ต้องตามมาหลังจากประมูลเสร็จแล้วก็คือเรื่องของค่าใช้จ่าย

ครับผม เพราะฉะนั้นก็ต้องมาดูกันว่างบแต่ละบริษัทเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไป ครับ
ต้องบอกว่าช่วงตั้งแต่หลังเลือกตั้ง
โดยเฉพาะในเรื่องของนโยบายของตัวโดนัลด์ทรัมป์
เพราะว่าล่าสุดที่ออกมาแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์
แล้วก็มีทั้งเสียงค้านออกจะไปทางเสียงค้านเยอะนะฮะ
คือเรื่องของนโยบายการกีดกันของเจ็ดประเทศมุสลิม นะครับ อืม
แล้วก็เรื่องของการรับอพยพผู้อพยพอีก

เริ่มมีความวิตกกังวลแล้วว่าการออกนโยบายแบบ aggressive แบบนี้เนี่ยจะกระทบกับความเชื่อมั่นทางด้านการค้าหรือเปล่านะฮะจะกระทบกับด้านตัวธุรกิจเศรษฐกิจของสหรัฐหรือเปล่านะครับ ใช่
ไม่รู้แต่ดาวโจรเนี่ยต่ำกว่า สองหมื่น ไปแล้วแล้วก็ยังอยู่ในแดนลบนะครับ
เมื่อวานนะก็ยังติดลบอยู่นะครับ ครับ
ตามมาโดยทางด้านนิเกอิก็ติดลบ เหมือนกันอืม
แต่ญี่ปุ่นนี้ต้องบอกว่าก็เป็นประเด็นในประเทศด้วยแหละส่วนหนึ่งนะครับ
เพราะว่าเราทราบข่าวกันมาเป็นอย่างดีว่า

ผู้ผลิตรถยนต์ที่เคยเป็นอันดับหนึ่งของโลก

แล้วก็ผลิตรถยนต์ในจำนวนออกมาเยอะที่สุดของโลกนะ

ไม่รู้ว่าแต่เขาผลิตเป็นผู้ผลิตตอนนี้

กำไรบริษัทจดทะเบียนเนี่ยมาเจอเรื่องของ
การส่งออกที่ลดลงอีกเนี่ยผมว่าก็ญี่ปุ่นก็ต้องกระทบหนักเหมือนกัน
อ่า ครับ เพราะวันนี้เช็คภาพภาพดูนะครับ

ก็คือสรุปให้เห็นภาพว่าตั้งแต่ต้นปีเนี่ยนะครับหรือนโยบายช่วงนี้ทางด้านต่างประเทศเนี่ย
จริงมันต้องเข้าไปสู่เรื่องของสภาคองเกรสต่างๆนะครับ
หรือคำ สั่งเชิงบริหารเนี่ยระงับโครงการนี้ไป ใช่
มีกองทุนค่อนข้างเยอะนะครับก็ต้องจับตาดูนิดนึง

และนโยบายของคุณทรัมป์เนี่ยกระทบกับกลุ่มเหล่านี้โดยตรง
ผมแนะนำว่าอาจจะต้องไปติดตามข่าวสารพวกนี้ว่า

หรือเปลี่ยนเงื่อนไขบางประการหรือเปล่าอันนี้ต้องติดตาม
ส่วนประเด็นถัดมานั่นก็เรื่องที่เรากล่าวไปแล้วเมื่อสักครู่
เรื่องของนโยบายเรื่องเจ็ดประเทศมุสลิม มุสลิมแบน
แล้วก็อันถัดมาก็จะเป็นเรื่องของอัตราดอกเบี้ย
อัตราดอกเบี้ยแล้ว ก็วันสองวันนี้แหละคงได้ เห็นนะ ครับ อืม
เตรียมรอดูว่าประกาศออกมาแล้วจะกระทบอะไรบ้างนะครับฮะ
แล้วก็วันศุกร์นี้จะมีตัวเลขจ้างงานสหรัฐ ครับ
น่าติดตามนะครับว่าปรับตัวดีตัวดีขึ้นหรือเปล่านะครับ
แต่ในกลุ่มของอัตราดอกเบี้ยนี่บอกได้เลยว่าจะกระทบกับราคาทองคำ
อันนี้เพราะอะไรฮะคนจะไม่ฝากเงินล่ะจะไปซื้อทองคำหรือยังไงฮะ
ไม่ครับคนก็ปกติเนี่ยคนลงทุนในทองคำเนี่ยได้ผลอย่างเดียวก็คือ
ผลตอบแทนส่วนต่างของราคาเท่านั้นที่ปรับตัวสูง ขึ้นใช่ไหมนะครับ อ๋อ ครับ
ดอกเบี้ยเป็นทรัพย์สินที่ต้องบอกว่าความเสี่ยงตาม
ใช่ไหมอาจจะลดสัดส่วนการลงทุนในทองคำแล้วมาซื้อฝากพวกซื้อพันธบัตรอะไรอย่างนี้ดีกว่า
แต่จริงๆในช่วงนี้นี่เขาบอกว่านโยบายของคุณทรัมป์ไม่แน่นอน

นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ผมอย่างต่างประเทศเนี่ย

เขาจะแถลงนโยบายอย่างเป็นทางการนะฮะ

ครับมาดูในประเทศบ้างสรุปนะครับ
สิ่งที่ต้องติดตามนะก็แน่ๆก็คือ

ขาดทุนมากขาดทุนน้อยติดตามไป
นะครับแล้วก็จะมีตัวเลขสสค.
เดิมอยู่ที่ สามจุดสอง ตอนนี้ เขาบอกว่าอาจจะเพิ่มเป็นอืม
สามจุดหก เพราะว่าเขา เริ่มเอาตัวเลขที่รัฐบาลลงทุนเนี่ยมาใส่เข้าไปด้วย อืม ครับ
ปีที่แล้วต้องบอกว่าโครงการมูลต่างมากมายเหลือเกิน
นะฮะเพราะฉะนั้นในส่วนของประเด็นทางเศรษฐกิจในประเทศ
ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่ผมว่าหลายอย่างก็ต้องติดตามกันนะฮะ
เพราะว่าตอนนี้ที่เราเห็นผลประกอบการที่ออกมา
ก็คือกลุ่มธนาคารออกมาไปแล้วนะครับ
ถัดจากนี้ไปก็คงเป็นหลายๆบริษัทที่ตามมา

ก็ต้องติดตามนะครับ เพราะว่าแต่โดยการประเมินโดยรวมๆนะ
เราบอกว่าน่าจะอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ
สอดคล้องกับว่าปีนี้บริษัทจดทะเบียนน่า จะดำเนินธุรกิจได้ดีใช่ไหม ครับอืม
โอ้โหและไม่แน่ว่าถัดจากนี้ไป
ถ้าเกิดเห็นตัวเลขอะไรมากขึ้นอาจจะปรับเพิ่มอีกหรือเปล่า

ช่วงนี้ก็น่าจะกลับไปที่คุณมิ้นนะครับผม
ขอบคุณคุณปริพันธ์แล้วก็คุณสินทนันด้วยนะคะ
โอ้โหต้นปีแบบนี้มีปัจจัยเพียบเลยที่ต้องติดตามกัน
จะได้รู้ว่ามีปัจจัยอะไรเสี่ยงปัจจัยอะไรต้องระวังบ้าง